สำคัญ เฮ้ยสำคัญสิคะการจูบอะค่ะ ทำไมฉัน
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาในวันจูบสากลค่ะ
การจูบเป็นเรื่องระดับโลกเลยนะคะ
เป็นการแสดงความรักต่อกันและความเอื้ออาทรต่อกัน
โดยเฉพาะบรรยากาศแบบนี้ มีฝนฟ้าครึ้มๆเนี่ยอุ้ยเหมาะมากเลย
แต่วันนี้ทำไมแดดมันจ้าหรือมันจะไม่มีฝนในขอเช็คหน่อยนะคะ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูกำลังอ่อนลงค่ะ
วันนี้เอาเป็นว่าฝนลดลงแต่ว่าลดแค่วันสองวันเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กลับมาตกอีกแล้วค่ะ
ตรวจสอบเรื่องของฝนค่ะฝนลดลงเพราะฉะนั้น
เช้าจนถึงเที่ยงไม่มีฝนเลยนะคะแต่ในทะเลเขาก็มีฝนนะ
แต่ในพื้นที่ประเทศไทยไม่มีฝนปรากฏเจอฝนช่วงเย็น
คือข้ามวันไปเลยค่ะไปเจอช่วงเย็นค่ะ
ตะวันตกของประเทศตั้งแต่ภาคเหนือยาวลงมาจนถึงภาคใต้
แต่ว่าเป็นฝนที่ตกไม่มากแล้วก็ตกจนถึงช่วงเย็นนะคะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นเองแต่คลื่นคลื่นในทะเลอันดามันยังน่าห่วงอยู่เลยนะคะ
อาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรส่วนอ่าวไทยค่ะ
คลื่นไม่สูงมากยังคงเหมาะแก่การท่องเที่ยวนะคะ
อุณหภูมิฝนลดร้อนสิจ๊ะจะรออะไรค่ะ
อุณหภูมิก็จะร้อนได้มากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ